เรื่องของคุณโตโน่เนี่ยหลังจากไปร่วมพิธีไว้อะไรคุณแตงโมแล้ว
คนก็สังเกตเห็นว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะ
คุณโตโน่ฟุบลงไปร้องไห้ทำให้ต้องมีคนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปปลอบเลยครับ
พี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจนั่นเองครับ
ที่ลุกขึ้นมาเดินไปปลอบใจคุณโตโน่ที่นั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ที่เก้าอี้นะครับ
กลางห้องพิธีอาลัยคุณแตงโมเลย
นอกจากพี่ปุ๊แล้วเนี่ยมีอีกหลายคนเข้าไปกอดปลอบใจ

กอดกับคนที่เข้ามาหาเขานะครับ
แล้วก็ค่อยลุกจากเก้าอี้เดินออกจากห้องประกอบพิธี

หลายคนที่ไม่ได้ติดตามพิธีอะไรโดยตลอด

ที่ทำให้คุณโตโน่หลั่งน้ำตากลางห้องพิธี

จนระแคะระคายรู้มูลเหตุ
ที่ทำให้คุณโตโน่ร้องไห้ในครั้งนี้
เนื่องจากว่าในพิธีจบการอำลาอาลัยนั้นเนี่ย
มีการเปิดคลิปวีดีโอเพลงที่
คุณแตงโมดีดอูคูเลเล่ครับ
ดีดอูคูเลเล่แล้วก็ร้องเพลงอวยพรวันเกิดคุณโตโน่นี่ครับ

แล้วพอภาพนี้เนี่ยปรากฏขึ้นมาบนจอโปรเจคเตอร์หน้าเวที
คุณโตโน่เห็นแล้วหนึ่งเลยคือคิดถึงสองเลยก็คือซึ้งใจกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวปล่อยโฮงมาครับ